ไม่เว้นแต่หนุ่มอิดอิสรพงศ

ผู้ชมคือหนุ่มอิดเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าโอ้โห
ช่วงที่ผ่านมาก็โดนแคนเซิลงานไปเยอะเหมือนกัน

สูญเสียรายได้เป็นหลักแสนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือคำนวณออกมาแล้วเนี่ยรายได้ที่สูญเสียไปเนี่ย
พอถามน้องอินนะคะว่าท้อไหมเครียดไหม
น้องบอกว่าแน่นอนครับมันก็ต้องเครียดอยู่แล้ว
แต่ว่าสำหรับตัวน้องเองก็ยังโชคดีที่มีงานประจำทำอยู่ด้วย
ก็เลยยังพอมีรายได้มาแบ่งเบาเรื่องค่าใช้จ่ายไปบ้าง
และอีกอย่างหนึ่งจะมามัวนั่งเศร้านั่งเครียด
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมชีวิตมันก็ต้องเดินต่อ
ต้องพยายามรีบให้กำลังใจตัวเอง
และลุกขึ้นมาสู้เพื่อมอบกำลังใจให้กับแฟนเพลงด้วย
โดยหนุ่มอิดยังบอกอีกนะคะว่าตอนนี้คิดถึงแฟนเพลงมาก
แล้วก็บรรยากาศหน้าเวทีทุกอย่างเนี่ยอยากจะให้มันคลี่คลายเร็ว
จะได้กลับมามอบความสุขผ่านเสียงเพลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก็คิดถึงบรรยากาศหน้าเวทีที่มันเคยมีความสนุกสนานมากกว่านี้ครับ
มีแฟนคลับมาคอยนั่งให้กำลังใจเยอะ

คิดว่าทุกคนน่าจะมีมีอารมณ์นี้ทุกๆคนครับ
แต่ว่าด้วยอิดก็ยังมีงานหรือว่าอะไรที่ต้องทำอยู่ครับ
ก็อาจจะท้อได้บ้างแต่ว่าก็ต้องรีบลุกขึ้นมา
ทุกคนก็ต้องการกำลังใจจากเราเหมือนกัน
เราจะมา ท้ออยู่ตรงนั้นไม่ได้ ต้องรีบลุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ โอ้ เอฟ ซี รอสนับสนุนแบบนี้นะคะ ไม่ท้อแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ใช่นะคะเขารุ่นราวคราวเดียวกับคุณเอ่อชัยนรงค์น่ะ ใช่นะคะ รุ่นแบบเพื่อนกันเลยนะคะ ตรีชัยนรงค์ค่ะ